คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
เราก็เจาะเป็นหน้าต่างเล็กให้คุณผู้ชมเห็น
เจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี่เราเห็นคุณบินบรรลือฤทธิ์
ก็กำลังทีมอาสาก็กำลังเร่งปฏิบัติหน้าที่

เราอยากตรวจสอบความคืบหน้าหลายเรื่องเลยนะ

แล้วแผนที่บอกว่าหาช่องป่องโพรงข้างบน
ยังคงทำอยู่หรือเปล่าหรือมีความคืบหน้ายังไง
รวมถึงเรื่องของหน้ากากดำน้ำด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามรายงานสดล่าสุดนะคะ
ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนัยโคตรทองค่ะครับ

ครับคุณสืบสกุลคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
กันที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ก็เป็นสื่อมวลชนจำนวนมากที่มาเกาะติดที่บริเวณหน้าถ้ำ
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีกระแสข่าวรายงานนะครับว่า
พระครูบาบุญชุ่มจะเดินทางมาที่บริเวณหน้าถ้ำมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบล่าสุดไปท่านไม่ได้มีการเดินทางมาที่นี่นะครับ
ซึ่งทำให้สื่อมวลชนเองก็ยังคงปักหลักอยู่เพื่อรอความชัดเจนว่าท่านนั้นจะเดินทางมาหรือไม่ครับ
แต่ว่าวันนี้หนึ่งภารกิจที่ทุกคนนั้นเอาใจช่วยรวมทั้งผู้ปกครองของทั้งสิบสามคน
เฝ้ารออยู่คือเรื่องของการเดินสายไฟเข้าไปที่บริเวณด้านในก็คือเป็นสายโทรศัพท์นะครับ
โถงสามไปที่เนินนมสาวเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นไม่เป็นผลสำเร็จ
และวันนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จทำให้ผู้ปกครองนั้นมีความหวังว่าวันนี้จะได้มีการคุยกับลูกหลานเป็นครั้งแรก

มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันก่อนนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายนะครับ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับก็บอกว่าความคืบหน้าในเรื่องของการเดินสายโทรศัพท์จากที่เนินนมสาว
จากที่โถงสามไปที่เนินนมสาว

จากว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำอุปกรณ์หล่นลงไปในน้ำทำให้อุปกรณ์นั้นเสียหายทั้งหมดครับ
ทำให้ต้องถอนกำลังออกมาแล้วก็เช้าวันนี้ครับมีการนำอุปกรณ์เข้าไปเพื่อต่อสายโทรศัพท์จากโถงสามเข้าไปที่บริเวณเนินนมสาวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันนี้ครับ
เพื่อให้ทางด้านของผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนมีโอกาสได้พูดคุยกันกับลูกหลานที่อยู่ด้านในถ้ำเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าวันที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นความหวังที่ผู้ปกครองนั้นเฝ้ารอว่าวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าแล้วก็จะมีการได้พูดคุยกับลูกหลานที่อยู่ด้านในหรือไม่ครับ
ซึ่งเรายังคงรอฟังข่าวดีจากหน่วยซิลนะครับว่าภารกิจในวันนี้นั้นเป็นอย่างไรแต่ว่าต้องใช้เวลาเพราะว่าต้องมีการลากสายโทรศัพท์เข้าไปค่อนข้างจะไกลแล้วก็เป็นระยะทางไกลต้องมีการมุดน้ำเข้าไปด้วยก็เป็นการรออย่างมีความหวังนะครับ
ส่วนเรื่องของการสูบน้ำวันนี้ท่านผู้ว่าก็เน้นย้ำว่าต้องมีการทำท่อนะครับโดยสูบน้ำออกจากถ้ำพร้อมกับการระบายน้ำออกจากใต้ดินแล้วก็ปิดกั้นทางไหลของน้ำบนภูเขา
เมื่อวานนะครับก็พบสองจุดใหญ่ครับมีน้ำไหลลงมาในถ้ำด้วยจุดแรกคือทางตอนเหนือของถ้ำซึ่งทีมฝ่ายทหารเองก็เข้าไปปิดทางน้ำแล้วนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งไปพบด้านทิศใต้ของถ้ำโดยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปิดกั้นแล้วแล้วก็เบี่ยงทางน้ำออกจากถ้ำครับ
ให้คุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของระดับน้ำกันหน่อยผมไปตรวจสอบระดับน้ำภายในถ้ำล่าสุดจากเต็นท์กองอำนวยการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภระดับน้ำล่าสุดนะครับตอนเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ครับที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำเนี่ยสูงสามสิบห้าเซนแต่ว่าเมื่อช่วงสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมาผมไปตรวจสอบล่าสุดลดลงมาหนึ่งเซนเหลือสามสิบสี่เซนนะครับส่วนระดับน้ำจากปากทางเข้าถ้ำเข้าไปสักประมาณสาม
น้ำไม่ลดแล้วจะเอาเด็กออกมาจากปากถ้ำได้อย่างไรแล้วก็มีการส่งเจ้าที่ขึ้นไปลาดตระเวนเพื่อหาโพรงหาหาปล่องหาโพรงนะครับท่านผู้ว่าก็เน้นย้ำบอกว่าคงไม่จำเป็นแล้วที่ต้องส่งคนลงไปสำรวจในโพรงต่างๆเนื่องจากว่าพบเยาวชนทั้งสิบสามคนแล้ว
แล้วก็น่าจะมีการดำเนินการเพียงช่องทางเดียว
คือเรื่องของการออกมาที่บริเวณหน้าถ้ำเท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้น้องทั้งสิบสองคน
รวมทั้งโค้ชหนึ่งคนเป็นสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้

ถ้าเกิดว่าจะให้ออกมาอย่างเร็วที่สุดนะครับ
เมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอข่าวไปว่า
มีทางด้านของกู้ภัยร่วมกับตันยูเดินทางเข้ามา
เพราะว่าได้รับการประสานงานจากหน่วยซิลต้องการจะได้

แล้วก็ประสานขอความร่วมมือทางสื่อมวลชนและไทยรัฐทีวีมา
ซึ่งผมเองได้มีการนำเรื่องนี้เสนอข่าวไปแล้วก็กระจายข่าวไปทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ล่าสุดรายงานมาบอกว่าหน้ากากนั้นเดินทางมาถึงถ้ำเรียบร้อยแล้ว
และหน่วยซิลได้รับแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ซึ่งตอนนี้ด้านในก็รายงานบอกว่ากำลังมีการสอนเด็กนั้น
หน้ากากดำน้ำเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้ทุกคนนั้นสามารถดำน้ำออกมาจากถ้ำได้อย่างเร็วที่สุดครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เหมือนกับว่าท้องฟ้าเปิดสภาพอากาศเป็นใจนะครับ
เมื่อสักครู่แดดออกมาค่อนข้างร้อนหลังจากที่มีข่าวว่าพระครูบาบุญชุมนั้นจะเดินทางมาที่นี่ครับ
ซึ่งวันนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกลงมาอีกเนื่องจากว่าระดับน้ำในถ้ำนั้นยังคงลดและเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
แบบนาทีต่อนาทีนะครับซึ่งความหวังเดียวตอนนี้คือต้องภาวนาให้ฝนไม่ตก
และให้เราสูบน้ำออกจากถ้ำได้อย่างเร็วที่สุดเพื่อให้เราได้พบหน้าของคนแปลกหน้าสิบสามคนที่รอคอยกันอยู่นะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณนะครับยังเป็นภารกิจที่ท้าทายนะฮะในการที่จะหาวิธีเพื่อช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
ก็ต้องติดตามกันแบบวันต่อวันเลยล่ะครับ